คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ทางด้านของกศชจะมีการซ้อมการประมูล
เบอร์โทรศัพท์เลขสวยนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มต้นที่หกล้านบาทครับ
นายก่อกิจด่านชัยวิจิตรรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธช.
สายงานกิจการโทรคมนาคมเปิดเผยนะครับว่าการซักซ้อมประมูลเบอร์สวยเสมือนจริง
จะจัดขึ้นที่สำนักงานกศธชซึ่งเป็นสถานที่จัดประมูลจริงครับ
มูลในรูปแบบของการประมูลทางวาจาหรือว่าการเคาะไม้
ลักษณะเดียวกันกับการประมูลทะเบียนรถสวยนะครับ
ที่มีผู้เสนอราคาสูงสุดจะเป็นผู้ชนะกันไปแต่ละเบอร์
เนื่องจากว่าเป็นรูปแบบในการประมูลที่รวดเร็วครับ
สำหรับการประมูลในครั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถร่วมประมูลได้นะครับ
โดยจะเตรียมเบอร์สวยทั้งหมด สิบหก เลขหมายครับ
เป็นเลข เก้า ตัวเหมือนกัน สอง เบอร์คือ ศูนย์ แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด แปด และ ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า นะครับ
โดยคาดว่าทั้งสองเบอร์นี้กลุ่มบริษัทจะให้ความสนใจเนื่องจากว่าจดจำได้ง่ายและก็มีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจ
ที่เหลือก็จะเป็นเบอร์แปดตัวเหมือนกันราคาเริ่มต้นหกล้านบาทครับ
เพราะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าทำไมเราวางตั้งราคาไว้สูง
เพราะฉะนั้นบริษัทห้างร้านที่อยากจะทำการโฆษณาเนี่ย
นอกจากจะทำให้จดจำแบรนด์ได้ง่ายแล้วเนี่ย
ยุคนี้การติดต่อสื่อสาร
อย่างเบอร์โทรศัพท์แบบนี้บอกครั้งเดียว
น่าจะสร้างความจดจำได้ง่าย
ก็ไปสามารถเปรียบเทียบกับ เม็ดเงินที่ต้องใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์
ให้คนจดจำเลขหมายได้กับเงินที่เอามาประมูล
หลังจากที่เปิดให้ผู้สนใจลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สิบสี่
ที่ผ่านมานะครับก็มีผู้สนใจเข้าร่วมประมูล

ขณะเดียวกันครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็เป็นวันประมูลจริง
ยังสามารถลงทะเบียนพร้อมยื่นเอกสารได้อยู่นะครับ
โดยคาดว่าการประมูลเบอร์สวยครั้งนี้จะนำรายได้เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท
ขณะเดียวกันเบอร์สวยลักษณะอื่นเช่นเบอร์เจ็ดนะครับ
ในเบอร์สามตองด้วยแล้วก็เป็นเบอร์โฟตองรวมกว่า สี่แสนเก้าหมื่น เบอร์
ก็จะทยอยนำออกมาประมูลในรูปแบบของออนไลน์ด้วยครับ